คุณผู้ชมมากันถึงเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
คนนี้ก็เรื่องแฟชั่นไม่แผ่วเหมือนกัน
ลาลิสามโนบาลน้องลิซ่าแบ็คพิงนั่นเอง
จากแฟชั่นแล้วความสามารถผลงานบอกเลยว่าปังระดับโลกนะคะ
เป็นนักร้องสาวสวยเลือดไทยค่ะ
หนึ่งในสมาชิกวงแบ็คพลิงนี่แหละ
สุดเนี่ยมีเรื่องราวให้แฟนคลับต้องว้าวดังเลยค่ะมาเหล่ามาให้เหล่าแฟนคลับทั่วโลกนะ
ซึ่งมียอดวิว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมากถึง หกสิบห้าจุดสอง ล้านครั้ง จากการทุบสถิติโลกครั้งนี้นะคะ
บอกเลยว่าเพิ่มความฮอตให้ลิซ่ากลายเป็นนักร้องที่ทรงอิทธิพลในยุคนี้จริง
อันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชมค่ะเธอถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแหละ
แฟชั่นความสามารถความพยายามอะไรก็แล้วแต่ต้องยกให้เธอจริงๆ ใช่ค่ะ